ช่วงนี้มาติดตามช่วงน้อมนำพระราชดำรัสสารต่อธุรกิจนะครับ
คุณผู้ชมครับทางด้านของพัฒนาและอมเรศศิลาอ่อนนะครับ
ซึ่งเป็นคู่รักนักธุรกิจนะครับ
ที่เคยถวายงานพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
บอกว่าความซื่อสัตว์การเป็นคนดีและทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
เป็นพระราชดำรัฐที่ตระกูลศิลาอ่อนยังคงจำไว้
และน้อมนำมาปฏิบัติจนถึงทุกวันนี้
ติดตามจากรายงานของคุณพีรวัตรอัธนาคครับ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะคะ
ที่คิดว่าชีวิตคู่เราเนี่ยได้ครองมา
มาอย่างราบรื่นถึง ห้าสิบ ปีเนี่ย
ก็คงเป็นเพราะพระองค์ท่านได้โปรดเกล้า

ประกอบพิธีสมรสพระราชทานให้กับเราค่ะ

ความทรงจำเมื่อครั้งได้เข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท

จากพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
อมเรศบอกว่าในครั้งนั้น
พระองค์ได้พระราชทานเงินขวัญถุงในการดำรงชีวิต
พร้อมพระราชทานพระบรมราโชวาท

เป็นสิ่งที่คู่รักคู่นี้ปลาปลื้มใจ
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณมาโดยตลอด

อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ทั้งสองคนเคยมีโอกาสได้ถวายงานใกล้ชิด
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหลายต่อหลายครั้ง

เราเห็นพระองค์ท่านมาตั้งแต่เรายังเด็กนะคะ
เพราะว่า คุณพ่อก็ เคย ทูลเชิญเสด็จ มาที่ โรงงานเราที่ศรีราชานะคะ
และอีกครั้งหนึ่งก็ ทูลเชิญเสด็จไปที่จังหวัดนราธิวาส

ผมได้เปรียบคนอื่นแยะเพราะว่า ผมได้เข้าเฝ้า ตอนที่ เป็นรัฐมนตรี
ได้ถวายสัตย์ปฏิญาณกับท่าน
ร่วมกับ คณะของพลเอกชาติชายสองครั้ง
กับคณะของคุณอนันต์ปัญญารชุนสองครั้ง
รวมทั้งหมดสี่ครั้งนะผมได้เข้า ถวายสัตย์ปฏิญาณกับท่าน
และท่านก็ ให้ โอวาท คล้ายๆกันนะฮะ
สิ่งที่จำได้ก็คือว่า ขอให้ซื่อสัตย์
และขอให้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
คู่รักต้นแบบของบ้านศิลาอ่อน
น้อมนำพระราชดำรัฐและยึดหลักพระราชจริยวัตรของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
มาเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิต
และนับจากนี้จะยังคงมุ่งมั่นทำความดี
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พีรวัตร อัธนาค ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน